เพราะว่าช่วงบ่ายเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้ง
ว่ามีคนที่ทานยาลดความอ้วน

เป็นสาวฟรีแลนซ์ด้วยก็ไปตรวจสอบ
คือเรื่องนี้ก็จะต้องเอายาลดความอ้วนที่เจอ
ไปตรวจสอบต่อว่ามันใช่ไหมมันเกี่ยวข้องไหม

คาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วตั้งเจ็ดวันแล้วนะฮะ

อยู่ในซอยนวมินแปดสิบหกที่คลองกลุ่ม

ก็เจอศพของนางสาวบุษยาการุณ
วัยยี่สิบเจ็ดปีอยู่ในสภาพเปลือยกายค่ะ
แล้วก็ผิวหนังก็เริ่มลอกแล้ว

เจ้าหน้าที่คิดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสิบวัน

ก็ไม่พบร่องรอยของการต่อสู้

เขาก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน

ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่ายานี้มันใช่ไหม
มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เสียชีวิตหรือเปล่า
จากการสอบสวนพยานที่พักอาศัยอยู่ในคอนโด

เขาเป็นอาชีพรับจ้างฟรีแลนซ์

ก่อนหน้านี้ผู้ตายรูปร่างใหญ่ตัวใหญ่เลยค่ะ

กินยาลดความอ้วนจนน้ำหนักลด
เพราะว่าผู้ตายอาจจะอยากให้มีคนจ้างงาน

เพราะว่าคุณแม่มาเสียชีวิต
พอหลังจากที่คุณแม่เสียชีวิตแล้ว
ผู้ตายก็จะเก็บตัวอยู่ในห้องพัก
จนมาถูกตัดไฟตั้งแต่กลางเดือนเมษายนที่ผ่านมา

พบถุงบรรจุยาบางชนิดตกอยู่ข้างศพด้วยนะครับ

และเมื่อวานพลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวง
รองพบชนไปตรวจสอบเหตุนี้เอง
พลตำรวจโทสมพงศ์บอกว่าผู้ตายเป็นคนรูปร่างใหญ่

ทั้งนี้เจ้าตัวเคยเล่าให้แม่บ้านคอนโดฟัง
ที่กินยาลดความอ้วนเพราะต้องการให้รูปร่างผอมเพลียว

ก็สอดคล้องกับที่ญาติผู้ตายให้ข้อมูลนะครับ
ส่วนยาที่พบหลายเม็ดภายในห้องนั้น
จะเป็นยาลดความอ้วนหรือไม่
รองพบชนบอกว่าตอนนี้ต้องส่งให้กองวิทยาศาสตร์การแพทย์
ตรวจสอบและยืนยันอีกครั้ง
เพราะว่าถ้าเกิดจากยาลดความอ้วนและทำให้เสียชีวิต
ก็จะกลายเป็นศพที่ห้าในระยะนี้แล้วนะครับ